ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่
ตรงข้ามจะนำความเดือดร้อนมาให้เพศสัมพันธ์หรือรักที่ไม่ถูกต้อง
ทำให้วิตกกังวลหรือพลาดจนหาทางออกไม่ได้
อย่าประมาทในเรื่องเพศตรงข้าม สุขภาพมีอาการปวดเมื่อยร่างกายบ้าง
ระวังโรคติดต่อร้ายแรงอย่างไข้ทรพิษฝีดาดอาจมีเคราะห์ถึงตรวจพบมะเร็งในปอด
ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางเลี่ยงหรือเลื่อนได้ก็ดี
อุบัติเหตุทางรถยนต์ในบ้านตกจากที่สูง การเงินค่อนข้างคล่องตัวเข้าออกง่าย
มีการเดินทางเพื่อผลประโยชน์ด้านการลงทุน รายจ่ายหมดเปลืองไปกับการปรับปรุงขยับขยายบ้าน
ซ่อมแซมสำนักงาน ยานพาหนะให้สมฐานะ ไม่มีเงินเก็บมากนัก
ก็อยู่ในเกณฑ์มั่นคง การงานจะได้ผลดีความสำเร็จจากผู้ใหญ่สนับสนุน
ทั้งเปิดเผยและทางลับจะต้องออกสังคมเพราะหน้าที่การงาน
จะมีความเปลี่ยนแปลงในแนวทางที่ดีขึ้น ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพร
สำนักโหนอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์